อะไรล่ะใกล้ถึงช่วงสำคัญคุณผู้ชมค่ะ
สำหรับครอบครัวของราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์
กับการเปลี่ยนชุดหุ่นให้กับแม่พึ่งนะคะ
ครั้งนี้บอกเลยว่าที่วัดทัพกระดานคึกคักมาก
โอ่งสลักจิตน้องสาวแม่พึ่งเนี่ย
เป็นผู้จัดหาเป็นผู้ดำเนินการค่ะ

จะทำการจัดหาเสื้อผ้าใหม่

พร้อมกับทำความสะอาดธนุบำรุงหุ่นของแม่พึ่งค่ะ

คุณทอปัดบันเทิงไทยรัฐผู้สื่อข่าวของเรา
ก็เลยขอสอบถามถึงรายละเอียดในปีนี้นะคะ
ว่าจะทำการเปลี่ยนชุดให้แม่พึ่งเป็นแบบไหน

จะเป็นการทำแบบเปลี่ยนชุดนะให้แม่พึ่งนะ
คุณผู้ชมที่วัดทัพกระดานที่จังหวัดสุพรรณเนี่ย

โดยแต่ละปีค่ะจะทำการเปลี่ยนชุดปีละสองครั้ง
ส่วนเรื่องชุดแบบไหนสีไหนเนี่ย

ว่าคงต้องไปลุ้นเอาตอนที่ซื้อของ
สั่งของเพราะว่าบางทีเนี่ยเจ้าตัวคิดเอาไว้นะคะ
ว่าอยากให้หุ่นพี่สาวใส่ชุดนี้
แต่เวลาที่ไปซื้อเนี่ยกลับต้องหยิบอีกแบบนึงมา
เหมือนมีอะไรโดนจิตโดนใจให้เปลี่ยนสีเปลี่ยนแบบหรือเปล่า
อะไรประมาณนั้นคุณผู้ชมอันนี้เป็นความเชื่อ
มันมีอะไรดนใจให้เธอเนี่ยต้องเปลี่ยนตลอดเวลา
คือสมมุติว่าไปเดินเดินอยู่เราตั้งใจซื้อชุดสีแดง
แต่แบบเอ๊ะชุดสีดำมันแบบลึกลับแล้วแบบเหมือนมีคนแบบกระซิบบอกอย่างนี้หรอ
มีอะไรโดนจิตโดนใจอย่างนี้เหรอเอาชุดนี้สิเอาชุดนี้สิเออ
ของแบบนี้ยังบอกไม่ได้ส่วนจะเปลี่ยนเป็นชุดไหน
สีไหนแบบไหนคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราลองลุ้นอีกทีก็แล้วกัน

ตั้งใจว่าจะหาสีสีให้แกเพราะล่าสุดในปีที่แล้วเนี่ยก็เปลี่ยนสีม่วงให้
พี่พึ่งชอบอยู่แค่สองสีก็คือม่วงกับดำ

มันคือสีการเงินของผู้หญิงเลย
เวลาที่เราจะซื้อเสื้อผ้าเนี่ยเราสมมุติว่าเราแบบอุ๊ยเราชอบชุดนี้เราอยากจะใส่ให้พี่พึ่ง
แต่ว่าบางทีพอไปถึงแล้วเนี่ยเหมือนเขาโดนจิตโดนใจว่าเขาไม่เลือก

พี่พึ่งเป็นคนที่แบบเขาเป็นคนพิถีพิถันเรื่องการแต่งตัวอยู่แล้ว
แล้วถ้าเกิดถ้าไม่สวยถ้าไม่เป๊ะเลยไม่ความผูกพันความเป็นสายเลือดอะไรอย่างเงี้ย
บางคนก็บอกอุ๊ยเลอะเทอะพุ่มพวงเขาเกิดไปไหนแล้ว
อันนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละบุคคล
เออนะคะก็เป็นพี่น้องไงก็อยู่ในดวงใจคุณผู้ชมค่ะ

ไม่ธรรมดานะพามาสักครู่ผู้ชายเดี๋ยวพี่เพชรนะ
ลูกชายแม่พึ่งนะไปช่วยตกแต่งดูความเรียบร้อยเสื้อผ้าด้วยนะคะ